มีสองเรื่องใหญ่ๆนะคะที่จะถามคุณชยัน
เรื่องแรก เอาเท่าที่บอกได้ค่ะ ครับ

แต่รู้จักกันในระดับสูงเนี่ยมันมีผลแค่ไหน
อิงจากอิงจากเอกสารบันทึกการประชุมสภา

พยานพลอากาศเอกสองพลอากาศโทสองท่าน

เขาวกวนเขาอ้อมไปอ้อมมา
กว่าจะมาเป็นพยานเนี่ยสามสี่ทอดนะฮะ
สามสี่ทอดคืออะไร
คือก่อนที่จะมาแสดงตัวกับพนักงานสอบสวนเนี่ย

เขาไปงานวันเกิดเสอะไรเสน้ำแข็งนะฮะ
ในงานวันเกิดแล้วกลับมากินข้าวต้ม

เพื่อนนักบินโทรรู้จักไปเล่าให้พลอากาศเอก

ซึ่งท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแม่ทัพนะ
เสียชีวิตไปแล้ว แล้วพลอากาศเอกนี่ก็มาลิงก์ในกรรมาธิการ

คือมันอ้อมเกินเหตุนะอ้อมจนเป็นพิรุธนะ
คือ มันเชื่อมโยงจนไม่น่าเชื่อถือ

กลุ่มทหารอากาศที่เรา อ้างอิงถึง ตามการประชุม ครับครับ ครับ
หรือว่าสิ่งที่อยู่ในคดีเนี่ย

แล้วยิ่งทาง สื่อไปสืบมาว่าทางคุณจตุชาติก็ดีเนี่ย
เกี่ยวข้องกับทนายคนนั้นทนายคนนี้เป็นลูกน้อง เชื่อมโยง ค่ะ

แล้วก็ทางไปทำมาทหารอากาศกับนายจารุชาติเนี่ยอาจจะเกี่ยวกันด้วยหน่อยๆด้วย
บางทีเป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรืออะไรอย่างนี้

เท่าที่ประสบมา มันก็ต้องใช้คนกันเองที่ควบคุมได้ ค่ะ
เรียกเป็นระบบเลยเหรอคะ ระบบสร้างพยาน เป็นระบบฮะ

แล้วก็ไม่ได้ทำความผิดจริงทำผิดแต่ว่าฟ้องผิด
หลักฐานมารับไอ้เรื่องพวกนี้ศาลก็ต้องยกฟ้องเพราะศาลศาลไม่รู้ศาลก็ดูแต่เอกสารเหมือนกันข้อเท็จจริงข้ออะไรเงี้ย
ถ้าสงสัยก็ต้องยกประโยชน์ มันก็เลยเป็นข้ออ้างของ เอาความเร็วมาเป็นข้อสงสัย ซึ่ง ในชั้นที่ท่านท่านอัยการ ที่กรุงเทพใต้เนี่ยท่านสั่งฟ้องไปตอนนั้นมันถูกต้องหมดแล้ว

แต่พอมา มีกรรมธิการเสนอความเห็นเข้าไป
แล้วก็ยัดเยียดให้ต้องให้ท่านอัยการต้องฟังมา
มันก็เหมือนว่าชงเข้าไปให้อายการว่าน่าจะรับฟังหน่อยนะ

รับฟังโดย โดยไถยจิตที่ไม่ไม่น่าจะถูกต้องนะในความเห็นของผม
จะขอให้ ตัวจริง เสียงจริงมานะฮะ ตัวบุคคล นั้น ให้มา
เนธนี่ต้องมาแน่นอนถ้าไม่มาเราก็ รองอัยการที่เซ็นไม่ฟ้องค่ะ เป็นเบอร์
เป็นเบอร์สูงสุดของในฝ่ายคดีอาญาเขาจะแบ่งเป็นแพ่งเป็นอาญา
ท่านเนธเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในส่วนผู้บังคับบัญชารองมาจากอสสแล้ว
รองจากอัยการสูงสุด ซึ่งเรื่องนี้ โดยระบบของกฎหมายเนี่ยไม่รู้ว่าผมเข้าใจไปเองหรือเปล่า
ผมว่ามันเป็นการกฎหมายเอื้อประโยชน์ตัดตอนผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ชัดเจน
ว่าไม่ต้องถึงท่านอสสแต่ว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่อสส.

ตำรวจก็เหมือนกันอำนาจสูงสุดอยู่ที่พบ.
แต่อำนาจการสั่งมีความเห็นแย้งไม่แย้งอยู่ที่ลูกน้องอีกระดับหนึ่ง

แต่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ มีความเมตตาปานี
หรือว่า ชี้นำชี้แนะอะไรตามระบบคนไทยนะฮะ
ก่อนไปปิดท้ายสั้นที่ดรสามารถค่ะ

คือเรียนขอสักสามรายชื่อ

ท่านแรกคือรองเนตร รองอัยการเนตรลองเนี่ย

ท่านเพิ่มพูนชิดชอบที่สั่งไม่ฟ้องนะ

ใน detail นี้เรายังไม่รู้ว่าท่านเขียนจริงได้รับมอบหมายอะไรมา
แต่เท่าที่ รู้ถึงณวันนี้เรายังรู้เรา แต่ว่าตัวท่านต้องมา
เราก็น่าจะเป็นท่านเนตรกับท่านเพิ่มพูนในส่วนอัยการกับตำรวจ

ท่านที่สามก็อาจจะมีหมอที่ให้ความเห็นว่าโคเคนเป็นโค้กอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะเข้าใจคือเรียนเรียนให้ให้โจทย์

ขอสุดท้ายจริงๆสั้นๆนะคะคือถ้า
ถ้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานหลักฐานใหม่ค่ะ
เกินร้อยแน่ๆและอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง

ระหว่าง หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ถ้าอยากให้มีการทดลองครับ

ไปขับในสถานที่จริง เวลาจริงที่ เกิดเหตุนะครับ ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้สองวิธีวิธีหนึ่งใช้ต้นไม้เป็นข้ออ้างอิงเป็น แนวอ้างอิง ค่ะ
ต้นไม้ยังอยู่ไหมครับต้นไม้ต้นนั้นต้องไปดูแล้ว
และอีกวิธีหนึ่งก็วัดระยะทางเลยครับระยะทางจากถนนจริงนะครับ
ในช่วงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะฮะที่มุมกล้องสามารถเก็บได้นะ ฮะ ค่ะ
เหมือนที่อาจารย์สะทนทำ กับใช้แนวอ้างอิงจากต้นไม้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
เหมือนผมกับอาจารย์สายพิธรรมแล้ว นับจำนวนเฟรมกันเลย ค่ะ
ก็จะรู้ว่าความเร็วที่แท้จริงจะเป็นประมาณเท่าไหร่ ของใครถูกใกล้เคียงความจริงมากที่สุดครับ ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ในส่วนของประเด็นตอนนี้มันต้องกระจุกอยู่ที่สองประเด็นนะคะ
เพราะจะตั้งขึ้นมาใหม่ในอนาคตคือเรื่องโคเคนสารเสพติดนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาในสำนวน
ว่าจะเป็นเอกสารหลักฐานหรือว่าตัวบุคคลก็ตาม
ยังต้องกลับมานะคะและอาจจะมีเพิ่ม

เพราะฉะนั้นทุกคนที่โดนเรียก
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนเต็มใจไปด้วยซ้ำไปนะคะ